ส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของคนที่อยู่ริมถนนบ้างค่ะ
คุณบุ๊คค่ะเพราะว่ามีเรื่องร้องเรียนจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนทอง
จังหวัดนครราชศรีมาบ้านเขาอยู่ริมถนนมิตรภาพ ครับ
บ้านของนักเรียนนะคะแล้วก็ต้องข้ามถนนเพื่อที่จะมาโรงเรียนทุกวัน
นี่คือชีวิตประจำวันของเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ค่ะ
ถนนใหญ่ด้วย นี่คุณผู้ชมดูถนนใหญ่มิตรภาพอะสี่เลนแล้วเด็กๆคุณผู้ชมคะ
เช้าก็ต้องอย่างนี้ค่ะ เดินข้ามถนนคงต้องวิ่งอะค่ะเดินคงไม่ทัน
แล้วดูรถแต่ละคัน มาเร็วโอ้เนี่ยแบบนี้ ปรู๊ดนะคะข้าม มาแล้วเย็นก็ต้องกลับไป
คือเด็กเนี่ยมีทุกระดับชั้นเลยเห็นไหมคะเด็กเล็กก็มีเนี่ยที่ต้องจูงข้าม
ทางผู้มนวยการโรงเรียนเนี่ยนะคะออกมาวิงวอนเลยค่ะ
นี่คือภาพที่เขาเห็นทุกวันแล้วก็มีความเสี่ยงจริงนะคะ
โรงเรียนบ้านโพนทองหรือโรงเรียนบ้านสุวรรณราชรังสฤษฎิ์
อยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพ
ที่บริเวณบ้านโพนทองตำบลนนประดูกอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
ดิฉันอ่านพิกัดให้ละเอียดเลยเพราะว่าเห็นแล้วก็อันตรายจริง
เด็กเสี่ยงตายข้ามถนนสี่เลนเดินทางไปกลับจากโรงเรียน
กับหมู่บ้านทุกวันแล้วมิตรภาพอะคุณบุ๊คคะเพราะว่ารถก็วิ่งเร็ว
ใช่ฮะ ช่วงเทศกาลรถเยอะแต่พอไม่ใช่เทศกาลโอ้โหทำความเร็วกันน่าดูเลยนะคะ
ตรงจุดนี้ ผู้ใหญ่อย่างเราจะข้ามเส้นนี้เรายังยากเลยคุณ
แล้วตรงตรงระหว่างกลางเนี่ยมันจะมีร่องด้วยครับข้ามมาสองแล้วก็ต้องมาหยุดตรงเนี้ย
แล้วก็ข้ามอีกสองนี่คือความเสี่ยงที่เด็กเนี่ยต้องเสี่ยงทุกวันนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปในพื้นที่ก็เห็นเป็นอย่างนี้ค่ะรถไม่ได้ชะลอความเร็วเลย
ถึงแม้จะวิ่งเข้าเขตโรงเรียนแล้วก็ตามก็ยังแล่นด้วยความเร็วสูงนะคะ
หน้าโรงเรียนผู้สื่อข่าวสังเกตดูเขาบอกไม่มีป้ายเตือนเขตอันตราย
โรงเรียนหรือไฟสัญญาณจราจรก็ไม่มี
เตือนให้ลดความเร็วก็ไม่มีเด็กก็วิ่งข้ามไปวิ่งข้ามกลับแบบนี้ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่านะคะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ
ขอให้นำป้ายสัญญาณหรือไฟจราจรมาติดตั้งเพื่อเตือนผู้ขับขี่หน่อย
แต่ที่สำคัญนะคะอยากจะขอสะพานลอยคนข้ามให้เด็กหน่อย
เด็กจะได้เดินไปและกลับ สบายขึ้นหน่อยแล้วก็ปลอดภัยขึ้นมากด้วย
เพราะว่าเด็กโตก็อาจจะวิ่งได้แต่เด็กเล็กเนี่ยค่ะไม่ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะนี่คือสภาพของโรงเรียนแห่งนี้
ย้ำกันอีกทีนะคะโรงเรียนบ้านโพนทอง
อยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพ
บ้านโพนทองตำบลนวลประดูกอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมา
ก็ขอวิงวอนผู้ที่เกี่ยวข้องตัดงบมาสักหน่อยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเด็กๆ